มันชนพี่เอารถเก๋งขวางพี่ พี่ระวัง เฮ้ย ชนคนชนคน ชนคนชนคนชนคนลุงระวังลุง คนเอาลุงขึ้นก่อน นี่ใช่มันป่ะ มอไซค์ระวังนะมอไซค์ระวังมอไซค์ระวัง มอไซค์ระวังปิดประตูเลย

ปิดเลยพี่ปิดไว้เลยปิดไว้เลย

คุณขับรถแบบสุดยอดมากเลยผมบอกเลย

อ่าเรียบร้อยจนมุมแล้วนะฮะไปไหนไม่รอดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคุณขับรถแบบสุดยอดสุดยอดในที่นี้คือไม่ได้ชมนะคุณผู้ชม
สุดยอดหรือสุดอะไรดีฮะ สุดแย่ สุดแย่ สุดแย่
ประมาณสักเจ็ดโมงแล้วที่เห็นเนี่ย
ชาวบ้านเขาพยายามดูสิพยายามดันรถก็แล้วนะ
คือไปเฉียวชนคันอื่นมา เอาตัวขวางก็แล้ว

ใช่แล้วยังโดนขับไปเรื่อยเหมือนกับจะชนนะคะ
โอ้โหนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะคะ
คนแสดงความคิดเห็นเพียบคนด่าเพียบ
กลัวว่าจะซ้ำรอยเบนส์ป้ายแดงที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนไง
ทีนี้ก็เลยไปสอบถามพลเมืองดีที่เขาถ่ายคลิป
ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
ที่ลาดพร้าวหกสิบสี่แล้วก็ไปชนรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
มอเตอร์ไซค์ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วล้มคว่ำเนี่ย
ตะก้ารถข้าวของกระจัดกระจาย
อันนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงขายก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้พอชนแล้วเนี่ยนะก็หนีค่ะหนีมาเรื่อย
ลุงแกก็ขับตามมานะขับมอเตอร์ไซค์ตามมา

แต่ทีนี้ค่ะสุดท้ายเนี่ยคนเอาไม่อยู่
เอามอเตอร์ไซค์มาดักเอาไว้ก็เอาไม่อยู่
เพราะว่ารถของลุงขายก๋วยเตี๋ยวที่คุณผู้ชมเห็น
โดนชนแบบรอบสองแล้วนะ
คือคุณลุงก็เอารถมาดักไว้เหมือนกัน

เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวกระจายเลย
ใช่ค่ะนี่คือเพิ่งไปซื้อมาจากตลาดไง
จะไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โดนแบบนี้
พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์นะเขาบอกด้วย

กำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียน

คือพอมาถึงลานจอดรถแถวโรงเรียน

แล้วมีทั้งตำรวจมีทั้งพลเมืองดีตามมา
จังหวะที่เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้
เหมือนกับเธอเธอทำแบบอะไรเหรอ

แล้วถามหาหลักฐานไหนไปชนชนใครแบบนี้

ตัวพลเมืองดีเองก็มีลูกที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วย

กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับคนแถวนี้
เพราะว่าได้ยินชาวบ้านชาวบ้านเขาเล่าไง
เขาบอกว่าโอ๊ยเธอคนนี้เคยขับชนแบบนี้มาแล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้ก็มีคนบาดเจ็บด้วย
ตำรวจก็แจ้งให้คนที่ถูกชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

คือถ้าชนคันแรกแล้วคุณลงมาเจรจารับผิดชอบ
มันก็จะจบตั้งแต่คันแรกแล้ว
แต่ทีนี้คุณหนีมันก็ชนกันไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ

แล้วก็อยากรู้ต่อเหมือนกันว่าเหตุผลคืออะไร

แต่ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการต่อไปนะครับ